คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าของเหตุการณ์อุบัติเหตุ

แต่ภาพบรรยากาศที่มันทำให้หลายคนนั้นน้ำตาซึม
คือเป็นภาพของลูกชายของคุณวิชัยคือคุณอายวัฒน์กับภรรยา
เดินทางไปถึงหน้าสนามแล้วก็ไปยืน
ยืนเห็นบรรยากาศที่คนมาไว้อะไรพ่อของเขาเนี่ย
แล้วเขาก็ร้องไห้นี่ฮะภาพบรรยากาศเนี่ยทำให้คนแบบโอ้เห็นแล้วก็แบบ
ดูแล้วก็สะเทือนใจ นะคะ สะเทือนใจ สะเทือนใจมากนะฮะกับสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้น
คือไม่คาดคิดว่าหลังจบเกมวันนั้นจะกลายเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
ค่ะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยวันนี้กลายมาเป็นนะครับ
ประเด็นพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตัวใหญ่เลยนะคะ
ลูกเมียบินรอรับศพวางหลีดอาลัยเจ้าสัววิชัย
คนดังทั่วโลกแห่สะดุดีผลงานนะคะ
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานนะฮะเป็นช่วงเที่ยงตามเวลาท้องถิ่นของอังกฤษ
ซึ่งช้ากว่าไทยประมาณสักเจ็ดชั่วโมง
ครอบครัวศรีวัฒนประภาก็มีคุณเอ็มออนศรีวัฒนประภาภรรยาของคุณวิชัยนะครับ
คุณอภิเชษและคุณอรุณรุ่งศรีวัฒนประพาบุตรชายและบุตรสาวอีกสองคน
รวมไปถึงพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก่อนไปแสดงเคารพต่อรูปของคุณวิชัยศรีวัฒนประภาบริเวณจุดไว้อะไร
เป็นจุดไว้อะไรที่สโมสรเขาตั้งเอาไว้นะฮะหน้าสนามบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ภาพนี้คุณผู้ชมเป็นภาพที่คุณอายวัฒน์คือก็คงกลั้นน้ำตาไม่อยู่แล้วนะฮะ
ต้องสูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักไปนะครับก็ยืนร้องไห้อยู่บริเวณข้างจุดไว้อะไรนะครับ
แคสเปอร์ชูไมเคิลผู้รักษาประตูแล้วก็เจ้าหน้าที่ของสโมสรก็ยืนสงบนิ่งร่วมไว้อาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาที
ต่อการจับไปของคุณวิชัยเจ้าของสโมสรครับ
ซึ่งคุณอายวัฒน์แล้วก็คุณเอ็มออนก็เดินทางเดินเข้าไปสวมกอดนักฟุตบอล และเจ้าหน้าที่ทุกคนเพื่อส่งกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ
คุณผู้ชมนี่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ มันเป็นภาพแบบนี้เพราะว่ามันเป็นภาพในกล้องวงจรปิดที่แสดงให้ เห็นถึงนาทีที่ฮอของคุณวิชัยขึ้นจากสนาม ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งภาพเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันหมุนเหมือนกับแบบ เนี่ยค่ะ เสียการควบคุมไปแล้วอะค่ะ นะฮะนี่เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
พอตกลงมาแล้วก็มีประกายไฟมีประกายไฟมานะคะ หลังจากนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็ลุกไหม้ไฟไหม้ท่วมเลยค่ะ
ส่งผลให้ทั้ง ห้า ชีวิตที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์คันนั้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
ยืนยันว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ไม่ได้ตก
เพราะว่าไปชนกับโดรนของตำรวจ

แล้วตอนนี้ตำรวจเองก็กำลังเร่งสืบสวน
หาสาเหตุการตกอย่างเร่งด่วนด้วย
คาดว่าน่าจะใช้เวลา สองถึงสาม วัน

เพราะว่ามีทีมเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนอุบัติเหตุทางการบิน
แล้วก็ทางแผนกสืบสวนอุบัติเหตุทางอากาศ
หรือว่าอุปกรณ์บันทึกข้อมูลการบินของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้แล้ว
แล้วก็จะมีการส่งกล่องดำส่งซากเฮลิคอปเตอร์ไปตรวจสอบ

ก็ออกมาระบุว่าพวกเขาก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการสืบสวนด้วยนะคะ
ฮอรุ่นนี้ที่คุณวิชัยใช้เป็นฮอที่มีความปลอดภัยสูงมาก

และราคาก็แพงมากและก็ไม่เคยมีประวัติว่าฮอรุ่นนี้ประสบอุบัติเหตุตกมาก่อน

หลายคนสงสัยมันไปเกี่ยวสลิงหรือเปล่ามันไปชนกับอะไรเข้าหรือเปล่า

เขาก็ชี้แจงว่าด้วยที่ประสบการณ์ของนักบินของกัปตันเขาบินบ่อยอยู่แล้ว
ทุกครั้งที่คุณวิชัยมาดูเกมที่สนามก็ต้องบินขึ้นจากตำแหน่งนี้
กลับขึ้นไปที่ลานจอดฮอที่กรุงลอนดอน
ก็มีประสบการณ์มากพอสมควรในการที่จะไม่ไปเกี่ยวอะไรอยู่แล้ว
แล้วก็สื่อของอังกฤษสำนักหนึ่งก็รายงานบอกว่า
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นต้องชื่นชมนักบินเป็นการสะดุดีในความที่มีไหวพลิบดี
ที่รู้ว่าเครื่องขัดข้องแต่สามารถที่จะบังคับไปตกจุดที่ไม่มีคน
ไม่งั้นอาจจะมีคนสูญเสียมากกว่านี้
อันนี้ก็ต้องชื่นชมนักบินแล้วก็ไว้อะไรกับคนที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
คุณผู้ชมก็สามารถไปร่วมไว้อะไรได้ที่เว็บไซต์ของสโมสร